ดูเรื่องของรถราบ้างมีเจ้าของรถคันหนึ่งค่ะเขาก็ขับรถกลับบ้านตามปกติแต่จู่ๆปรากฏว่าเหมือนมีควันออกมาจากห้องเครื่อง
แล้วเขาพยายามจะเหยียบเบรกแล้วเพื่อที่จะจอดรถแต่เหยียบเบรกแล้วเบรกก็ไม่ทำงานอีก
ทำยังไงล่ะเขาก็แบบพยายามหักเข้าข้างทางแล้วเขากระโดดลงจากรถทั้งที่รถมันยังไม่หยุดอะ
จากนั้นคือไฟลุกเลยค่ะห้องเครื่องรถยนต์ อะไปดูความเสียหายแล้วก็ไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุหน่อยค่ะ
นี่ไงคะ ไหม้หมดเลยไฟไหม้หมดเลยแล้วคือเสียงไซเรนรถเจ้าหน้าที่ก็กำลังมาเนี่ยนะคะเพื่อมาระงับเหตุ
ดชดาคอควายเก้าแปดห้าแปดกรุงเทพทางศูนย์ดับเพลิงเทศบาลเมืองคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้รถ
บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้าช่องทางคู่ขนานก่อนถึงโรงพยาบาลภัทรธนบุรีที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมค่ะเจ้าหน้าที่พร้อมรถดับเพลิงเขาก็เลยรีบมาที่เกิดเหตุ
ฉีดสกัดน้ำเนี่ยฉีดสกัดเพลิงเนี่ยไม่ให้ลุกลาม มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมานะคะ แล้วรถยนต์ที่ขับผ่านไปมาเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นเส้นทางเลยคือควันมันเยอะจริงๆ รวมๆแล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงได้ค่ะ ตัวเจ้าของรถเป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังขับรถกลับบ้าน
จากนั้นเห็นควันออกมาจากช่องแอร์แล้วเพลิงมันค่อยๆลุกไหม้ค่ะแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือเขาจะเหยียบเบรกแล้วมันเบรกไม่ทำงานเขาเลยต้องปล่อยให้รถมันไหล
แล้วตัวเองกระโดดหนีตายออกมาทั้งที่รถยังไม่จอดสนิท

ควันมันออกมาตรงข้างหลัง
เข้ามาในช่องแอร์
ควันมันออกมาตรงช่องช่องแอร์

ก็เลยปล่อยให้มันไหล
แล้วก็ตัดสินใจเปิดประตูโดดลงมา
เนี่ยค่ะหนีเอาตัวรอดก่อนดีกว่า

ไม่ได้มีการติดตั้งถังแก๊สอะไร
ส่วนห้องเครื่องรถถูกไฟไหม้เสียหายไปแล้วทั้งหมด
ก็คงยากที่จะซ่อมกลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ
สงสัยต้องขายทิ้งซากอย่างเดียวเจ้าของ

หมั่นตรวจเช็คสภาพรถเยอะนะคะ